นึกภาพคุณยาย คุณยายที่เดินอยู่ข้างบ้านฝนตกแล้วน้ำฝนก็ทะลักทะลักทะลักมาเมื่อ วานนี้ที่เรา เสนอข่าวได้ ไหมที่สระแก้วอะ ค่ะ อ่า อ่า จำได้จำได้ อ่า เออ ครับ
เนี่ยภาพนี้ครับคุณผู้ชมครับที่คุณยายนะครับเดินอยู่น่ะ
ฝนตกแล้วเดินชี้เนี่ย หนูหนูดูดิ จากข้างบ้านไอ้ร่องน้ำฝนนะนะ
เขาต่อเติมบ้านต่อเติมมาจนชิดชิดกำแพงเลย นะครับ ค่ะ
กำแพงไม่พอน้ำฝนผมใช้คำว่ากระเซ็นคงน้อยไป ทะลักสาด ไหลเข้ามาในตัวบ้าน
แล้วมันก็สร้างความเสียหายให้แก่บริเวณบ้านของคุณยายได้รับการแก้ไขแล้วครับ
นะครับมีคนเข้ามาดูแล้วนะครับแล้วจะแก้ไขให้ได้ภายในเจ็ดวันเลย
นายปิติพัฒน์ทรัพย์ชาวกุลประหลัดอาวุโสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ลงพื้นที่บ้านคุณยายจรลากุลเพียอายุเจ็ดสิบห้า
อยู่หมู่สองตะบนฝากห้วยเดินสำรวจรอบบ้านเลยนะครับ
หลังจากพบว่าเพื่อนบ้านเนี่ยคือแม่เป็นทาวน์เฮาส์หกหลังนะ
ลูกติดกันแล้วมีการต่อเติมนะครับแล้วก็ทำรางน้ำฝนนะครับ
ทุกอย่างชิดมาจนชนกำแพงบ้านคุณยายเนี่ยแล้วคุณผู้ชมไหลแบบนี้
ไหลใส่บ้านเขาแบบนี้นะครับเดี๋ยวอำเภอจะเร่งแก้ไขให้เสร็จภายในเจ็ดวัน
นะครับแล้วถ้าต่อเติมไม่ขออนุญาตด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนนะ
นายจรนะครับขออภัยยายจรยายจรเล่าบอกว่าอยู่บ้านคนเดียว
คือสามีเสียไปห้าปีก่อนแล้วท่านก็สร้างบ้านมายี่สิบกว่าปี
ส่วนทาวน์เฮาส์เนี่ยเพิ่งมาสร้าง หกเจ็ด ปีนี้ ที่ผ่านมาฝนตกทีไรน้ำไหลเข้าบ้าน
น้ำไหลเข้าบ้านนะครับมันกระเซ็นโดนที่นอนมั่งหมอนมั่งมุ้งมั่ง
หน้าต่างเป็นไม้ไงฝนกระเซ็นกระเซ็นใส่มันก็บวมมันก็พองสินะฮะ
เอาฟังคุณยายอีกทีครับ เขาก็เอาดินให้รถหนึ่ง
แล้วก็ซื้อหน้าต่างให้บานนึงตอนนี้มันก็ไม่จบมันก็ยังสาด
มันก็ยังต่างอยู่ อยากให้เขาแก้ยังไงอีก ก็ให้เขาทำไงก็ได้ไม่ให้น้ำมาฝั่งนี้
แค่นั้นแหละ มันเป็นอะไรถ้าเขาทำให้ได้ก็ไม่ว่าเขาหรอก
เห็นใจเขาคือกันนะโจคนจนคนนั้นคือกัน
นี่แหละครับ นางสาว พรสินีเก้าสัมพันธ์อายุห้าสิบสามปีนะครับ
หนึ่งในเจ้าของทาวน์ฮาวส์ที่ต่อเติมจนสร้างความเดือดร้อนให้กับยายจรบอกว่า
ทาวน์เฮาส์มีคนอยู่ห้าหลังเธอไปหลังที่สี่
ที่ผ่านมาเวลาได้รับแจ้งจากนางจรก็แก้ไขทุกครั้งจนนางจรพอใจ
หลังจากนี้หากเจ้าหน้าที่จะให้แก้จุดไหนอีกก็ยินดีจะให้ความร่วมมือครับ